คุณยายข้างบ้านคุณยายละมัย ไปมีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะชื่อจุ๋ม
จุ๋มเนี่ยเป็นคนป่วยจิตเวทคือเคยรับการรักษาแล้วแต่ไม่ยอมกินยา
จนวันหนึ่งเอามีดไปฟันยายฮะ
พี่กบช่วยพูดทีก็จับได้แล้วช่วยพูดมึงสิแกสงสารมัน
โดนคุมตัวเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ตำรวจสภเมืองนครนายกโอ้โหขนมากี่นายเนี่ย ค่ะ
หกเจ็ดนายแล้วมั้งเนี่ย คุมตัวจุ๋มอายุสามสิบห้าปี ครับ
หลังจากจุ๋มเนี่ยใช้มีดไปฟันหัวยายละมัยวัยแปดสิบสี่ปีซึ่งเป็นเพื่อนข้างบ้านครับ
ยายละมัยเป็นยังไงบ้างยายเนี่ยเจ็บกลางหน้าผาก เป็นแผลยาวสักสิบเซนติเมตรคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบโมงเช้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม
นักข่าวลงพื้นที่ไปไปที่หน้าบ้านของจุ๋มนี่แหละมีเปลนอนอยู่เปลนอนแขวนอยู่หน้าบ้าน
ได้คุยกับเพื่อนของยายละมัยครับ ยายสำเนียงยายสำเนียงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ละมัยเดินมาหาที่บ้านของยาย ขากลับเนี่ย ยายสำเนียงก็เลยเดินตามไปส่ง
ก็เห็นจุ๋มเนี่ยนอนบนเปรย์หน้าบ้านจู่จุ๋มลุกขึ้นมาจากเปรย์นะปรีเข้ามาหายายละมัยอะ
ฟันเข้าหน้าผากเลย แล้วจะมาทำร้ายยายสำเนียงด้วยแต่ยายสำเนียงเนี่ยใช้ไม้เท้าที่ถือมาด้วยบังเอาไว้ครับ
ละมัยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะนักข่าวไปเจอตอนกำลังที่จะออกจากโรงพยาบาลพอดีเลย
พอคุยได้หน่อยนี่แปะแปะผ้าพันแผลไว้ ยายละมัยบอกกับทีมข่าวว่า
เวลายายเดินผ่านหน้าบ้านจุ๋มเนี่ย จุ๋มด่ายายประจำเลยด่าแบบ คุณผู้ชมฮะ
เออคำด่านี้น่าจะต้องให้ยายละมัยเล่าล่ะยายยายเล่าหน่อย
ตอนตอนเกิดเหตุเมื่อวานเป็นยังไงครับตอนที่เราโดนฟันนะครับ

แล้วทำไมอยู่อยู่เข้ามาฟันยายได้อะคะก็เดินมามันไม่ค่อยถูกกัน
คนเดียวเด็กคนนี้มันบางทีมันว่ามันด่าฉัน
คำด่าที่นางจุ๋มเนี่ยด่ายายละมัยเวลาเดินผ่านหน้าบ้าน
แต่ก็ต้องย้ำนะคุณผู้ชมว่านางจุ๋มเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับ
ฝั่งครอบครัวจุ๋มบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
แม่ของจุ๋มชื่อแม่สำรวมก็เข้าไปเก็บข้าวเก็บของในบ้านลูกสาวนะ
นี่เกลี้ยงเลยมีสมุดบัญชีธนาคารมียาแล้วก็กระเป๋าเงินที่มีรูปของลูก
ก็คือลูกของจุ๋มนี่แหละสมัยวัยรุ่น
แม่ของจุ๋มเล่าให้ฟังห้าปีก่อนเนี่ย จุ๋มลูกสาวแม่เอาเงินไปเปย์
ไปเปย์ใครเปย์อดีตสามี ซื้อรถให้จนหมดตัวเลย อืม
แล้วก็แยกทางกันไปจากนั้นพาหลานมาอยู่กับแม่
ต่อมาจุ๋มลูกสาวแม่เริ่มมีอาการทางจิตเวชไปหาหมอก็แล้ว
แต่ดันไม่ยอมกินยาแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเนี่ย
เนี่ยรูปสมัยสาวเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ย
ส่วนพ่อของจุ๋มก็เป็นโรคหัวใจโอ้โหคุณผู้ชมแม่เนี่ยร้องไห้
เพราะอะไรแม่เองก็ป่วยด้วยเป็นมะเร็งด้วย
พ่อก็โรคหัวใจแม่ยกมือไหว้เลยนะขอให้ช่วยพาลูกไปรักษาหน่อย
และที่ผ่านมาลูกก็คือจุ๋มเนี่ยอารวาสไม่ยอมไป
จนอาการมากำเริบครับแล้วเผื่อแม่ไม่อยู่แล้ว
ลูกเองนี่แหละจะต้องดูแลตัวเองแล้วนะ
พอเขาเลิกกับแฟนเขาก็ไปทำงานโรงไก่ไง
มันก็ ปีไหนได้ไหมพอจำได้ เออ ประมาณห้าหกปีแล้วแม่ก็

แล้วป้าเขาก็เลี้ยงมาเขาชอบเอิญเขาตาย

กินเสร็จเขาก็นอนเขาไม่เกิดอาการอะไร
ต้องต้องคนไป ไป กระตุ้นกระตุ้นเขา
คือแม่สำรวมท่านก็ป่วยมะเร็ง
ส่วนคนเป็นพ่อของจุ๋มก็โรคหัวใจอีก
ตอนนี้เธอก็หมายถึงแม่สำรวมอะนะ
วอนวอนหน่วยงานใดก็ได้พาจุ๋มไปรักษาให้หายดีกว่า
แล้วก็ให้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจอยู่ระหว่างพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
เพราะต้องย้ำว่าเธอเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับ